เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องดีกันบ้างดีกว่านะคะ
เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะ
วันนี้จะมีพิธีเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยเจ็ด บ้านหนองไม้แดง
ที่อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์อย่างเป็นทางการนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นการสืบสารปณิธานของนายกัมพลวัชรพล

แล้วก็ผู้ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศด้วย
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งนี้กัน
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภัตราศรีปัจฉิมค่ะ
งดงามและความพร้อมเพรียงของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเจ็ดบ้านหนองไม้แดงอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เดินเข้าโรงเรียนพร้อมน้อมตัวทำความเคารพคุณครูเป็นสิ่งที่นายกำพลวัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐได้กล่าวไว้ว่า
อยากเห็นนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเป็นทั้งคนเก่งและคนดี
มิถุนายนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อย
เริ่มก่อสร้างโดยชาวบ้านและเจ้าอาวาสวัดหนองไม้แดง
ปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้เป็นหนึ่งในสิบโรง
ที่ผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปมีนโยบายจะสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีก สิบ แห่ง
ในโอกาสหนึ่งร้อยปีชาตการที่นายกัมพลวัชรพล
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ซึ่งการเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยเจ็ด อย่างเป็นทางการในวันนี้
สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวบ้าน นักเรียนและคุณครูอย่างยิ่ง
ผมพูดแล้วผม มีความรู้สึกปราบปลื้มมาก
นักเรียนที่นี่มีความรู้สึกปราบปลื้มมาก
พอเป็นโรงเรียนไทยรัฐท่านกมลพลวัชรพล
ถือว่าท่านได้ทำคุณงามความดีให้กับนักเรียนนะครับในชนบท
บางวันนักเรียนมาโรงเรียนใส่รองเท้าแตะมา
พอเป็นโรงเรียนไทยรัฐเขาก็ภาคภูมิใจที่จะกล้าที่จะทำตรงนี้
แล้วก็พอเป็นเด็กดีสีไทยรัฐนะครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับ
ผมชื่นชมนะครับแล้วก็ชุมชนชื่นชมมาก
กับท่านกัมพลวัชรพลค่ะ
เมื่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
น้องเหล่านี้จะได้เรียนเพิ่มในสองหลักสูตร
คือหลักสูตรความเป็นพลเมืองดี
และหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
น้องบอกว่าการเรียนทำให้ได้รู้จักการช่วยเหลือสังคม

มีความมั่นใจในการสื่อสารมากขึ้น
ทั้งนี้ได้ขอบคุณผอ.กัมพลวัชรพล
ที่สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กในชนบท
ขอขอบคุณผอกัมพลวัชลพล
ที่ได้สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาให้โอกาสกับผม
หรือเด็กที่อยู่ในพื้นที่ชนบท

ขอขอบคุณผอกัมพลวัชลพลค่ะ

รวมถึงโรงเรียนของหนูและเด็กทั่วประเทศด้วยค่ะ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ดำเนินการก่อสร้างต่อเติม
ชั้นล่างอาคารเรียนอาคารโรงอาหาร
ซุ้มทางเดิน ห้องสุขา
รั้วโรงเรียนและป้ายชื่อ

ในวันส่งมอบจะบริจาคเงินจำนวน สองแสน บาท
เพื่อนำไปจดทะเบียนก่อตั้งมูลนิธิ
เพื่อการศึกษาไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเจ็ดบ้านหนองไม้แดง
โดยงบประมาณที่ใช้ในการนี้ทั้งสิ้น
และนี่คือการสารต่อปณิธานในกัมพลวัชรพล
เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กในชนบท
เมื่อโรงเรียนแห่งนี้ส่งมอบให้กับทางราชการแล้ว
มูลนิธิไทยรัฐจะเข้าไปสนับสนุนและพัฒนา
ตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เช่นเดียวกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งอื่นๆทั่วประเทศ
กฤษดาราบรื่นถ่ายภาพ สุภัตราศรีปัจฉิม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน